กว่าจะมาเป็นเมนูนี้กันก่อนค่ะ

สมกับแป้งสาลีดอกเกลือออร์แกนิกขิงสดขูดละเอียด
น้ำเอ็นไซด์ที่มาจากผักผลไม้ออร์แกนิกนานาชนิด
ซึ่งน้ำเอนไซม์นี้นะคะจะช่วยกระตุ้นการผลิตเอนไซม์ย่อยอาหารในร่างกายให้ดีขึ้น
และวัตถุดิบทำเส้นตัวสุดท้ายนั่นก็คือ
น้ำซุปปลาคัสซึโอออร์แกนิค
ที่ได้มาจากปลาทูน่ารมควันนานถึงหกเดือน
ซึ่งเป็นสูตรทำเส้นแบบโบราณจากญี่ปุ่นที่ทำสืบทอดต่อกันมานับร้อยปีค่ะ
จากนั้นนวดส่วนผสมทั้งหมดจนเป็นเนื้อเดียวกัน
แล้วนำไปแช่ตู้เย็นไว้เป็นเวลาหนึ่งคืน
เพื่อให้แป้งนะคะได้มีระยะเวลาในการเซ็ตตัวและจับตัวกันแน่น

จึงนำมารีดและตัดเป็นเส้นได้ค่ะ
ส่วนในขั้นตอนการนำเส้นโมโรฮยะราเมนไปใช้
ก็จะต้องลวกในน้ำเดือดเป็นเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที
ซึ่งจะสั้นกว่าการลวกเส้นราเมนทั่วไป
เพราะเส้นที่มีส่วนผสมของโมโรเฮยะนี้นะคะ
จะมีความอ่อนตัวและเหนียวกว่าเส้นราเมนปกติ
จึงไม่ควรลวกเป็นเวลานาน
เพราะอาจทำให้เส้นขาดได้นั่นเองค่ะ
หลังจากนั้นก็นำไปน็อกน้ำเย็นต่ออีกหนึ่งนาที
แล้วขยำเส้นเพื่อเพิ่มรอยหยักอีกครั้ง
เป็นการปิดท้ายที่ต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่า
ราเมนที่มีความอยากมากนะคะ

รับประทานแล้วอร่อยอย่าบอกใครเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้ก็พร้อมนะครับที่จะรับประทานเมนูอาหาร
ที่ทำจากเส้นบะหมี่โมโรเฮีย

ถูกไหมครับผม ก็เหมือนทานผักทั่วๆไป จะมีความเหนียว อืมก็นี่ก็หน่อยเหนียวนะ เหนียวนิดหน่
がこれเส้นใหญ่ เส้นใหญ่。
ก็เลยทำให้มันเหนียวแบบนี้ใช่รู้สึกเลยว่ามัน
Mineral ก็เยอะ Mineral Mineral แร่ธาตุต่างๆเยอะ อันนี้อันนี้คือโมโรฮยะที่เป็นเส้นสดใช่ไหมครับผม ใช่ครับ ค่ะ
ขออนุญาตนะอันนี้เป็นเมนูราเมง ราเมงนะฮะ เชียวราเมง

ปึ๊บอ่า ไม่มีกลิ่นผักอะเนาะ ไม่มีแต่จะมีความนุ่มจะไม่จะไม่เหนียวเหมือนเส้นราเมงโดยปกติ จะมีความ นุ่มแล้วก็ หนากว่านะครับผม ไม่มีกลิ่นผักค่ะ จะ นุ่ม
เคยกันอยู่แล้วเราจะไปหาซื้อเส้นสำเร็จรูปนี้ได้ที่ไหน
ซูเปอร์ ทั่วไป ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปมีขาย อ๋อมีขาย

ได้ยินแบบนี้แล้วก็ชื่นใจต้องถามคุณโอกาส อายุเท่าไหร่แล้ว อายุเท่าไหร่

มีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรครับ กิน

ว่าถ้าเปรียบเทียบตัวเองสิบเจ็ดปีที่แล้วกับตอนนี้

เมื่อก่อนผมว่าทำงานบริษั

ตอนนี้คุณผู้ชมอยากจำลองทานอาหาร
ที่เป็นอาหารสุขภาพแท้แบบออร์แกนิคปลอดสารพิษจริงแล้ว

มีเว็บไซต์มีเฟซบุ๊คอะไรเข้าไปติดต่อได้ไหมครับ

ไปดูว่ามีเมนูอะไรให้รับประทานได้บ้าง

เห็นไหมคะคุณผู้ชมอาหารสุขภาพไม่จำเป็นต้องจืดชืด

ซึ่งเมนูสุขภาพร้านต่อไปบอกเลยว่ารสชาติเข้มข้น
แถมมีคุณประโยชน์จากสมุนไพรนานาชนิด
เรียกว่าอร่อยและดีต่อสุขภาพ
ว่าแล้วก็ขอพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาดูเมนูเส้นเพื่อสุขภาพสไตล์ไทยๆกันต่อจ้า